คุณชาลอตออสตินนั่นเอง
บอกเลยชื่อนี้มีแต่ความแซ่บความซีดนะคะ
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องความมูเตลูของสาวชาลอตไปแล้ว
หลายคนบอกหน้าเธอฝรั่งมาก
เออนะคะมาแบบว่าเอออินเตอร์มาเลยแต่ว่ามีความเชื่อเรื่องมูเตลูค่ะ
ชาลอทเนี่ยเธอคนนี้นะมีความเชื่อเรื่องการเสริมความปังด้วยการลงหน้าหน้าทอง

หลังจากทำพิธีตัวของสาวชาลอทเนี่ย
บอกว่าเห็นผลทันตาเลยจากงานนะคะแล้วก็ความโด่งดังที่ถาโถมเข้ามา
ตั้งแต่ได้สายสะพายมิสแกนก็มีงานแทบไม่ได้พักเลยคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยได้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะมีโอกาสค่ะได้เจอ
ก็เลยขอจ่อถามเรื่องมูเตลูนิดนึงว่าใกล้จะปีใหม่แล้วนะ
วางแผนเตรียมไปมูเสริมความปังหรือยัง
งานนี้สาวชาลอตตอบด้วยความมั่นอกมั่นใจเลยค่ะ
พร้อมไปเสริมความปังด้วยการลงหน้าทองอีกครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนี้เป็นแบบใหม่แบบสับนะพี่แบบไม่เหมือนใคร
เพราะอาจารย์เตรียมจัดพิธีลงหน้าหน้าทอง
ทำขึ้นมาเพื่อเสริมเมตตามหานิยมสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลยค่ะ
น่าจะต้องพิมพ์คุยกันแล้วว่าอาจารย์ปีใหม่แล้ว
อุ้ยอุ๋มไปก่อนได้ไหมอะเดี๋ยวมีคน

เหมือนเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้เยอะสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ
ค่ะใช่ เรื่องแบบเมตตามหานิยมหรือว่าความรักใช่ใช่เป็นเมตตามหานิยมเออเสน่ห์เวลาแบบใครเจอใครก็หลงรักใครก็เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มันก็คือห้าสิบห้าสิบเพราะอีกห้าสิบก็คืออยู่ที่เราที่เราด้วย ต้องทำงานด้วย แหละ อืม ค่ะ เออ อันนี้คิด ดีนะไป มูเตลูเพื่อเสริม
ลังใจแต่ว่าใด ๆ แล้วคือก็อยู่ที่กิริยาการปฏิบัติตัวต้องทำให้คนเอ็นดูด้วย แต่น้องก็น่ารักมีคนเอ็นดูน้องเยอะอยู่แล้ว